คุณผู้ชมสิ่งที่เราต้องติดตามในช่วงสุดสัปดาห์นี้เลยจริงๆเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของพายุปาบึก
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นสถานการณ์เฝ้าระวังค่ะ
โดยเฉพาะพี่น้องภาคใต้เนี่ยต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดนะคะ

รวมถึงเนี่ยค่ะเราขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือของมิ้นเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นเหมือนกับแผนที่อันนี้เป็นตามเวลาปัจจุบันเลย

แล้วก็ที่เห็นเป็นสีเขียวเหลืองแดงเนี่ยก็คือตัวพายุปลาบึกนี่แหละ
ตอนนี้เป็นเป็นโซนร้อนอยู่ก็คือให้คุณผู้ชมได้ดูติดตามกันไปตลอดเลยว่าตอนนี้มันอยู่ตรงไหน
กำลังเคลื่อนที่ไปทางไหนบ้างที่เห็นสีแดงๆที่อยู่ตรงกลางตรงนั้นคือส่วนของแกนพายุที่มันจะหนักหน่อย
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะคุณปาก็ได้บอกไปแล้วว่าวันศุกร์ ค่ำวันศุกร์ข้ามไปจนถึงวันเสาร์
นั่นคือช่วงที่ฝนจะหนักที่สุด พี่น้องชาวใต้ต้องรับมือต้องเตรียมเฝ้าระวังใช่ครับ
หลายท่านเนี่ยส่งคอมเมนต์มาไม่ว่าจะเป็นที่ประจวบที่ชุมพรหรือว่าที่อำเภอสิชล
ตอนนี้เขาบอกว่าสภาพอากาศมันเงียบมากสุราธานีเองก็ดูเหมือนปกติ
แต่คือที่เขาบอกกันนะคะเวลาลมสงบก่อนพายุเข้าเพราะฉะนั้นต้องติดตามอัปเดตข่าวสารกันตลอดเลย
ใช่ก็เตรียมพร้อมรับมือผมเชื่อว่าชาวใต้มีประสบการณ์เรื่องของพายุบ่อยอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็มีการเตือนภัยกันไปแล้วมีการอบพยพในจุดเสี่ยงกันไปแล้ว
ก็ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบรุนแรงเกิดขึ้น
คุณผู้ชมครับมีคำถามคำถามหนึ่งบอกว่า
พายุครั้งนี้ปลาบึกเมื่อไปเทียบกับพายุแฮเรียสที่พัดถล่มแหลมตะลุมพุกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า นั้น
มันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
คือหลายคนกลัวว่ามันจะเทียบเท่ากันมันจะรุนแรงแบบนั้นเลยไหม
เพราะครั้งนั้นเนี่ยมันหนักมากแล้วมันก็สร้างผลกระทบให้กับประชาชนค่อนข้างเยอะ
แต่ครั้งนี้เรามีเทคโนโลยีเรามีการแจ้งเตือนที่ดีกว่า
ซึ่งก็จะไม่ส่งผลกระทบมากเท่าไหร่นักนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะครับก็มีการออกมาชี้แจง
กรมอุตุนิยมวิทยาคุณผู้ชม
นะครับทางด้านของนายภูเวียงประคำมินครับ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
ตอนนี้นะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าเทียบระดับพายุโซนร้อนที่เคยมีผลกระทบกับภาคใต้ของไทย
ก็น่าจะเป็นกับพายุแฮริสที่เคยเข้าแหลมตะลุมพุกเมื่อปี สองพัน
ครั้งนั้นมันหนักมากคุณผู้ชมจนมีการนำไปทำเป็นภาพยนตร์ นะครับ ค่ะ
ครั้งนั้นไม่มีเทคโนโลยีการเตือนภัยที่ดีเท่ากับปัจจุบัน
ในอดีตเนี่ยจึงเกิดความเสียหายที่หนักและรุนแรง
ซึ่งปัจจุบันมีระบบการเตรียมความพร้อมของภาครัฐแล้วก็เอกชนที่ที่ดีขึ้นดีขึ้นมาก
คิดว่าไม่น่าจะเสียหายเหมือนปี สองพันห้าร้อย
แต่ก็ย้ำแบบนี้ ต้องติดตามเป็นรายชั่วโมงว่าปลาบึกเนี่ยจะอ่อนกำลังลงตัว
แล้วก็กลายตัวเป็นดีเปรชั่นเมื่อขึ้นฝั่งหรือเปล่า
แต่ก็ยังทำให้มีฝนตกนะฮะแล้วก็อาจจะเกิดน้ำท่วมในวงกว้างได้
ทั้งนี้พายุปลาบึกเป็นพายุโซนร้อนลูกแรกของปี สองพันห้าร้อย
คาดว่าจะมีพายุเข้ามาอีกสองลูก
ที่ผ่านมาพายุก็สร้างความเสียหายรุนแรงให้กับประเทศไทยสองลูก
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็คือพายุไต้ฝุ่นเกเข้าที่ประจวบแล้วก็ชุมพร
และ สองพันห้าร้อยห้า นั้นพายุโซนร้อนแฮเรียสพัดที่แหลมตะลุมพุกที่นครศรีธรรมราช
ทั้งสองเหตุการณ์มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับ
พายุแฮมเบรสนั้นเริ่มก่อตัวขึ้นจากหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นพายุดิเปรสชัน
และทวีความแรงกำลังแรงขึ้นเป็นพายุส่วนร้อนนอกชายฝั่งจังหวัดสงขรา
ไปขึ้นฝั่งตอนค่ำของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้า
แหลมตะลุมพุกที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ด้วยความเร็วลม เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยพายุโซนร้อนแฮเรียสนั้นได้ก่อความเสียหายอย่างแรงอย่างหนักในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
ในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตรวม เก้าร้อยสิบเอ็ด คน สูญหายอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน และบาดเจ็บสาหัส สองร้อยห้าสิบสอง ราย ไร้ที่อยู่อาศัย หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน
ย้ำคุณผู้ชมแบบนี้ครับ ถึงแม้ครั้งนั้นมันจะหนักแต่เราย้ำแบบนี้ว่าครั้งนั้นเรายังไม่มีเทคโนโลยีการเตือนภัยที่ดีเหมือนปัจจุบัน
แต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีระบบที่ดีขึ้นมีการแจ้งเตือนคุณผู้ชมก่อนล่วงหน้าในการอพยพออกจากแหลมตะลุมพุกอพยพออกจากจุดที่มันเป็นจุดเสี่ยง
ก็ไม่น่าจะมีผลกระทบที่หนักเท่าครั้งนั้นแต่คุณผู้ชมก็อย่าวางใจเราต้องเตรียมพร้อมรับมือกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูการรับมือกันของพี่น้องชาวใต้กันหน่อยนะคะทั้ง สิบสี่ จังหวัดเลย ตอนนี้มีมาตรการหลาย ๆ อย่างในการเตรียมรับมือแล้วค่ะ
อย่างที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็เริ่มมีการอพยพชาวบ้านที่อยู่แถวชายฝั่งแล้ว ส่วนที่สุราษฎร์ธานีผู้ประกอบการเรือนอนเนี่ยตอนนี้หยุดให้บริการเลยนะคะ
แล้วก็เรือประมงต่างเริ่มทยอยกลับเข้าฝั่งกันมาเกือบจะหมดแล้วค่ะ
โดยเรือประมงกว่า ห้าร้อย ลำในปัตตานีเนี่ยนะคะ ก็ทยอยเข้าจอดเทียบท่าเป็นแนวยาวที่บริเวณท่าเทียบเรือ
หลังจากที่มีการแจ้งเตือนให้รีบกลับเข้าฝั่งโดยด่วนเนื่องจากพายุปาบึกกำลังเคลื่อนเข้าสู่ชายฝั่งอ่าวไทย
ซึ่งจะทำให้เกิดคลื่นสูงลมพายุรุนแรงจนอาจเกิดอันตรายได้ค่ะ
เมื่อเรือประมงกลับเข้าเทียบท่าแล้วเนี่ยก็เร่งกันขนถ่ายสัตว์น้ำลงสู่ฝั่งเป็นการด่วน
เพราะยังมีเรืออีกหลายลำที่รอจะขนถ่ายสัตว์น้ำนะคะ
เพราะว่าถ้าหากล่าช้าเนี่ยอาจจะทำให้สัตว์น้ำที่จับมาได้เน่าเสียหายด้วยค่ะ
ก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้วก็สภาพอากาศกันไป
นายไกรสอนวิสิตวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
ได้นำคณะลงพื้นที่บริเวณท่าเทียบเรือค่ำเมื่อวานนี้
แล้วก็บอกว่าอิทธิพลของพายุปลาบึกเนี่ย
ทำให้ฝนตกทั่วพื้นที่ทั้งสิบสองอำเภอแล้วค่ะ
ตอนนี้มีการประสานหน่วยทหารทั้งหมด แปดร้อย นาย
แล้วก็รถบรรทุกสิบล้อในอำเภออำเภอละสิบคัน
เพื่อเตรียมจะอบพยพชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ
โดยเฉพาะหกอำเภอซึ่งก็มีอำเภอเมือง
อำเภอหนองจิก อำเภอยะหริ่ง อำเภอปะนาเระ อำเภอสายบุรี แล้วก็อำเภอไม้แก่นค่ะ
ส่วนผู้ประกอบการเรือโดยสารกลางคืน
หรือว่าเรือนอนในจังหวัดสุราชธานีทั้งสามเส้นทาง
ไม่ว่าจะเป็นสุราชเกาะสมุยสุราชเกาะพงันแล้วก็สุราชเกาะเต่า
ตอนนี้ประกาศหยุดเดินเรือชั่วคราวแล้วนะคะ
ประกาศกันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร
เพราะว่าถ้าเกิดเดินเรือออกไปแล้วเจอพายุคลื่นลมแรงเนี่ย
อาจจะประสบอุบัติเหตุแล้วก็เกิดความสูญเสียขึ้นได้ค่ะ
ไปดูพื้นที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมเนี่ยส่งคอมเมนต์มาในเฟซบุ๊คไลฟ์ว่าตอนนี้ศรีชนยังเงียบอยู่
แต่ถึงแม้ว่าจะเงียบเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ประมาทค่ะ
เพราะว่าทยอยอบพยพชาวบ้านที่อาศัยบริเวณชายฝั่งทะเลแล้วตั้งแต่ค่ำเมื่อวานนี้
โรงพยาบาลศรีชนเองก็ได้เปิดหอประชุมอารีรักษ์และลานอเนกประสงค์อาคารผู้ป่วยนอก
รองรับผู้อพยพ ห้าถึงหกร้อย คนจากหมู่บ้านฝ่ายท่า
ซึ่งก็มีชาวบ้านทยอยอบพยพเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุกว่า แปดสิบ คนค่ะ
รวมถึงผู้ป่วยติดเตียงเองโรงพยาบาลก็บอกว่าพร้อมที่จะดูแลอย่างเต็มที่นะคะ
เช่นเดียวกันกับที่อำเภอท่าสารา
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลืออบพยพชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมชายฝั่งทะเลอ่าวไทย
เข้ามาพักในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้ว
แล้วก็เตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังพายุลูกนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันประชุมวิดีโอคอนเฟอร์เนส
กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
และผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้
เป็นเวลานานกว่าสามชั่วโมงเลยนะคะ
จะได้เตรียมความพร้อมในการรับมือพายุปลาบึก
นายพลบสิงหเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ได้พูดให้ฟังหลังการประชุมว่า
ทางจังหวัดมีการสั่งระดมเครื่องจากทุกชนิด
ทั้งเครื่องสูบน้ำแล้วก็เรือท้องแบน
ลงไปติดตั้งตามจุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมแล้ว
จะได้เตรียมให้ความช่วยเหลือประชาชนถ้าหากว่าเกิดอุทกภัยได้ทันท่วงที
ตอนนี้เร่งดำเนินการพร่องน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กแล้วก็เขื่อนขนาดใหญ่
หกสิบล้านลูกบาทเมตรแล้วค่ะก็น่าจะเพียงพอนะคะ
ถ้าหากว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนัก
แล้วก็จากข่าวที่ออกไปแน่นอนชาวบ้านเขาก็ต้องเตรียมความพร้อม
รับมือแต่ว่ามีคลิปคลิปหนึ่งที่เขาไปถ่ายที่สุราธานี
จนน้ำมันหมดปั๊มน้ำมันเลยครับนะฮะไปดูคลิปนี้กันหน่อยคุณผู้ชม
มีคนเขาถ่ายเอาไว้ครับเนี่ยฮะเป็นภาพของรถสารพัดชนิดต่อแถวกันยาวหลาย
กิโลทีเดียวรอเข้าปั๊มน้ำมันนะครับอยู่ที่อำเภอ

ประกาศแจ้งเตือนเรื่องของพายุปลาบึก

ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เกาะพังงานนำรถต่างๆ
ไปต่อแถวเติมน้ำมันกันจำนวนมากทีเดียว

เกลี้ยงปั๊มเลยครับต้องปิดปั๊มเลย

เป็นผู้ถ่ายคลิปนี้แล้วก็โพสต์คลิปนี้
นะฮะในเฟซบุ๊คชื่อยอดเรดบู
เพราะไม่แน่ใจสถานการณ์คราวนี้ว่าจะรุนแรงและยาวนานแค่ไหนเนี่ยฮะ
ก็มีการแชร์ไปเยอะมากคนที่เห็นก็แบบรู้สึกแบบกังวลอะนะ
ต้องไปเติมไว้ก่อนบางทีก็ไปกักตุนอาหารสดด้วย
นอกจากนี้เนี่ยชาวบ้านก็ยังกักตุนอาหารอย่างที่บอกไป
มีอาหารสดอาหารแห้งทำให้ร้านสะดวกซื้อห้างซูเปอร์มาร์เก็ต
ตอนนี้อาหารก็หมดเช่นเดียวกันคุณผู้ชมนะฮะคือเขาต้องกักตุนสามวันห้าวันเจ็ดวัน
เพราะว่าไม่รู้พายุจะมาหนักแค่ไหนนานแค่ไหนจะออกจากบ้านได้หรือเปล่า
จะมีเสบียงกินเพียงพอไหมก็ต้องซื้อเก็บเอาไว้นะครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีการแชร์ภาพชาวบ้านนี่ดูสิฮะ
อาหารเหลือแบบไม่เยอะแล้วอะครับตอนนี้มีการเตรียมพร้อมรับมือกันแบบทุกบ้านแล้วอะครับเนี่ย
ไข่ก็ซื้อไปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ซื้อขนมปังเหลือแค่แบบไม่กี่ชิ้นอะ
ค่ะเนี่ยบะหมี่ถ้วยก็แบบเหลือนิดเดียวเอง เออ ตุนกันไว้หมดเลย
ฝรั่งที่ไปเที่ยวเขาก็แบบเอ๊ะชาวบ้านทำอะไรกัน
ก็ต้องก็ต้องถามแล้วก็ซื้อตุนเหมือนกันนะครับ อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชม
ไปดูอีกคลิปหนึ่งนี่นี่คือหางหางของพายุปลาบึกนะฮะ
อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของพายุค่อนข้างจะมาก
ที่บริเวณเมืองวังเตาชายฝั่งของเวียดนามตอนใต้คุณผู้ชม
อันนี้บอกว่านี่คือหางของพายุปลาบึกเท่านั้นเองนะครับ

อยู่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร

ชาวบ้านถ่ายบอกว่านี่เป็นภาพที่สีแดงน่ากลัวมาก
แล้วไม่มีลมพัดเลยแม้แต่น้อย

มันแดงมันนิ่งและทุกคนในเมืองเนี่ยเงียบสงัดกันหมดเลยคุณผู้ชม
มีคนถ่ายแล้วก็ไปโพสต์ข้อความบอกว่า
เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอุกาฟ้าเหลืองครับ
ก่อนจะเกิดมหันตภัยทางธรรมชาติ

เขาเรียกว่าอุกาฟ้าเหลืองคุณผู้ชม

หลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องติดตามกันต่อนะครับ
อีกหนึ่งภาพเป็นภาพสภาพท้องฟ้ายามเย็น

ที่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราธานี
กับการเตือนเรื่องของพายุปลาบึก
ซึ่งท้องฟ้าเป็นสีแดงส้มอย่างที่เห็นเหมือนกัน
นะครับน่ากลัวทีเดียวนะครับ
สุดท้ายครับเป็นภาพถ่ายเมื่อประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมา
นี่ครับ ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
โพสต์และเขียนข้อความว่าเงียบมาก
ไม่มีลมไม่มีฝนแทบได้ยินเสียงหายใจตัวเอง
แต่ท้องฟ้าสีแดงแบบนี้ครับ
โอ้โหตอนนี้ในเมืองนะก็เงียบนะ
ก็เป็นสภาพที่หลายคนก็ต้องเตรียมพร้อม
ตั้งรับมือกับเรื่องของพายุนะฮะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความบอกว่าตอนนี้ชุมพรเงียบ

แล้วก็มีคนให้กำลังใจพี่น้องชาวภาคใต้เข้ามา
คือต้องติดตามข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆนะคะ
รวมถึงติดตามผ่านทางช่องทางไทยรัฐทีวีของเราก็ได้

มันเริ่มขยับใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเรื่อยแล้วนะคะ
ในทุกนาทีที่มันผ่านไปเนี่ยค่ะ
ซึ่งเขาก็อย่างที่บอกว่าเขาคาดการณ์กันแล้วว่าวันนี้ยังไง

ผู้ประกอบการภาคท่องเที่ยวก็มีการจัดตั้งศูนย์
ติดตามความเคลื่อนไหวเพื่อที่จะอำนวยความสะดวก

รวมถึงกรมเจ้าท่าเองค่ะออกประกาศเตือนเลยว่า
เรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งแล้วนะคะ
นายสมศักดิ์ห่มม่วงอธิบดีกรมเจ้าท่า

เรือเล็กที่มีขนาดต่ำกว่า สามสิบ ตันกรอส
หรือว่าเรือที่มีความยาวไม่เกินสิบสองเมตร
งดออกจากฝั่งตั้งแต่วันที่ สามถึงห้า มกราคมนี้
ก็คือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันศุกร์เลยค่ะ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาก็แจ้งนะคะ
บอกว่าตอนนี้ในหลายพื้นที่ของฝั่งอ่าวไทย
คลื่นเนี่ยปลาเข้าไป สองถึงสี่ เมตรแล้ว

รับสถานการณ์ในพื้นที่ที่คาดว่าพายุจะเคลื่อนผ่านด้วย
โดยเฉพาะที่ชุมพรสุราชธานี
เกาะสมุยแล้วก็นครศรีธรรมราชค่ะ
นายกริตยาก้อนทองผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่บอกว่า
ตอนนี้กำลังจับตาความเคลื่อนไหวของพายุปลาบึกแบบรายชั่วโมงเลย
แม้จะยังประเมินไม่ได้นะคะว่าพายุเนี่ยจะเคลื่อนตัวรุนแรงแค่ไหน
และจะส่งผลกระทบกับการจราจรทางอากาศหรือเปล่า
แต่ก็เตรียมแผนระบายน้ำภายในสนามบินไว้แล้ว
จะได้ไม่กระทบกับทางวิ่งหรือว่ารันเวย์
รวมถึงเส้นทางเข้าออกสนามบินด้วย
มีการเตรียมระบบไฟฟ้าสำรอง
และแนะนำให้สายการบินต่างยึดโยงอากาศยาน
และใช้เครื่องบังคับล้อป้องกันอากาศยานเคลื่อนที่ด้วยนะคะ
ผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่บอกว่า
แต่ละวันเนี่ยมีผู้โดยสารเดินทางมาใช้บริการที่สนามบินหาดใหญ่
ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คนต่อวัน
เฉลี่ย เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ไฟล์ทต่อวันค่ะ
ปัจจุบันยังไม่มีสายการบินไหนประกาศแจ้งยกเลิกเที่ยวบิน
หรือว่าประกาศเดินทางล่าช้านะคะ
นายวรสิทธิผ่องคำพันธ์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยบอกว่า
มีการเรียกประชุมผู้ประกอบการท่องเที่ยว

และประสานไปยังนายอำเภอกเกาะสมุย
ในการร่วมมือวางแผนรองรับพายุ
ทั้งการเตรียมเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่

และมีการจัดตั้งศูนย์ติดตามความเคลื่อนไหว

ให้ประสานไปยังโรงแรมที่พักต่าง

นักท่องเที่ยวให้ถึงที่สุดค่ะ
นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย

เพราะว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดมกราคมของทุกปี

คุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามา

นราธิวาสฝนกำลังตกนะครับ

ท้องฟ้าก็เงียบทุกอย่างก็เงียบนะครับ
เรามี มีอัปเดตจากกรมอุตุนิดนึงได้ไหม

อัปเดตจากกรมอุตุนิยมวิทยานิดหนึ่ง
คุณผู้ชมเพิ่งจะออกประกาศมา
เมื่อสักครู่เป็นฉบับที่

เมื่อเวลาตีสี่ที่ผ่านมานะครับ

ละติจูด หกจุดสอง องศาเหนือลองติจูด หนึ่งร้อย

ประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง

กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้า

และสุราธานีในค่ำของ

แล้วก็จะมีผลกระทบต่อภาคใต้

มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งครับ

ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก

น้ำป่าไหลหลากได้แล้วก็จะมี

สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามัน

อันดามันนั้นคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้

และคลื่นลมแรงที่จะพัดเข้าฝั่ง
ชาวเรือต้องระวังงดออกจากฝั่ง

ฝากเตือนมาที่ชุมพรสุมราชธานี
นครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขราปัตตานียาลา
นราธิวาสกระบีตรังและสตูน

ส่วนสี่กับห้ามกราคมนั้น
ต้องเตือนกันที่จังหวัดเพชรชบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุมราชธานี
นครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขราปัตตานียะลานราธิวาสมระนอง
พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ นะฮะก็เตือนกันแทบทุก ค่ะ
จังหวัดของทางภาคใต้ นี่คุณผู้ชมบอกนะคะว่าตอนนี้พัทลุงเนี่ย
เริ่มฝนตกแล้วหาดใหญ่ตอนนี้ตกหนักแล้วนะคะส่วนสงขลาค่ะ ครับ
ตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าที่หาดสมิลาเนี่ยลมแรง อืม ครับ นะฮะ